มีหนึ่งในปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย
ปัญหาของแม่ผัวกับลูกสะพ้าย

แต่ทีนี้พ่อหนุ่มคนนี้อยู่ที่นนทบุรี
บอกว่าโอ้โหตัวเขาอยู่ตรงกลางไม่รู้จะทำยังไง
แม่กับเมียเนี่ยทะเลาะกัน

สูบกัญชา สูบกัญชานะดื่มบงดื่มเบียร์ด้วยจนเมาเลย
แล้วเดินไปหาตำรวจที่โรงพักษพบังใหญ่
บอกช่วยจับจับผมหน่อยเถอะ

เอาไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าโรงพักนะครับ
เมีย ถูกไหม จ้ะพี่ แต่ผมแคร์แม่อยู่แล้วไอ้พี่ ด้วยความเป็น คน อะเนาะพี่ เนาะ จ้ะพี่ แล้วคือที่ที่ที่เราเห็นนะแม่เราเขาก็ แม่เรา ใช่ไหมแม่เรา แท้ๆใช่ไหม
แม่ก็ยังเป็นคนดีเสมอพี่แบบคือเขาก็ดีจริงจริง
แต่ทำไมทำไมกับกับแฟนเรากับเมียเราเนี่ยคือคือเราก็ไม่ได้อยากใช้คำว่าเราเรียกเขาผิดอะนะพี่มันมันปรับกันได้แหละพี่แต่ทำไมมันมันต้องเป็นอย่างนี้วะมันเป็นอย่างนี้ยากจังอะ นี่มันยากจังเลย เมียก็รักแม่ ก็แบบขึ้นอีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่

นี่ครับทุกผู้ชมครับนี่สพบางใหญ่นะครับนนทบุรีนะฮะผู้ชายคนนี้สมมุติว่าชื่อคุณตั้มก็แล้วกัน
อายุสามสิบห้าปีเป็นช่างศักดิ์เห็นไหมมีรอยสักเต็มตัวเลย
คือมาโรงพักแบบไม่ใส่เสื้อเลยนะฮะเดินเท้าเปล่ามาเลย
มาถึงเนี่ยมาหาร้อยเวรนะ ตำรวจถามอ้าวมีอะไรมายังไงบอกผมมาแจ้งความจับตัวเอง
ตำรวจงงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนข้อหาอะไรบอกเสพกัญชาครับพี่
คือตั้มเนี่ยบอกกับตำรวจบอกว่าเขาเนี่ยทะเลาะกับภรรยาเมื่อคืนที่ผ่านมานะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมากลางดึกไปช่วยเพื่อนทาสีที่ร้านศักดิ
แล้วกลับบ้านดึกผิดเวลา มาถึงเมียด่าแล้วเมียด่าลามปามไปถึงบุพการี
แม่ก็อยู่ในบ้านพอแม่ได้ยินแม่ไม่พอใจกลายเป็นว่าแม่มาทะเลาะกับเมียอีก
ทีนี้แม่กับเมียมีปากเสียงทะเลาะกันตั้มบอกผมไม่รู้จะเข้าข้างใคร
ตัดสินใจเอาไม่เป็นไรแม่กับเมียทะเลาะกันไปผมสูบกัญชาเลย
ให้เขาทะเลาะกันไป ให้ทะเลาะกันไป สูบกัญชาด้วยดื่มเบียร์ด้วยแล้วก็เนี่ยฮะ
วิ่งออกจากบ้านแบบเท้าเปล่ามาโรงพักเลยเพื่อให้ตำรวจเนี่ยจับเข้าคุกไปเลย
มามอบแล้วอะพี่แบบ ไม่ ผมก็ไม่ได้เชิงอยาก ครับ อย่าให้พี่จับเรา เพื่อไปเข้าเรือนจำเนี่ย ไม่ได้ไม่อยากเป็นอย่างนั้น พี่ไม่อยากพี่ต้องเป็นอย่างนั้นว่า เรามาขอมอบตัวว่า
ขอผมเสพกัญชาแล้วผมขอมอบตัว ถ้าเอาเป็นว่าพวกพี่ไม่ได้เป็นตำรวจนะผมมานั่งคุยนั่งปรึก
นี่ฮะกลุ้มเลย
สุดท้ายปลายทางเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่คุณแม่ของตั้มเนี่ยบอกว่าลูกสะพ้ายเนี่ย
คือพอเห็นลูกสะพ้ายทะเลาะกับลูกชาย
แล้วมีลงไม้ลงมือกันด้วยก็เลยทนไม่ไหว
ก็ไปต่อว่าลูกสะพ้ายนะ
ลูกสะพ้ายก็ต่อว่ากลับมามันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราว
หลังจากเกิดเหตุลูกชายก็เนี่ยฮะมาโรงพัก
ส่วนตัวลูกสะพ้ายก็เก็บข้าวเก็บของ
กลับไปอยู่บ้านพ่อพ่อแม่ของตัวเองไปแล้ว
เราก็เลยได้เจอแต่คุณแม่ของตั้มนะฮะ
เจอทางฝั่งของภรรยานะครับ
อันนี้จากทางตั้มแล้วก็คุณแม่ของตั้มนะ

เพราะว่าตอนนี้กลับไปบ้านตัวเองแล้ว
ผู้ชมครับในส่วนของ ตั้มที่เสพ กัญชาแม่ ห้ามก็ไม่ฟังเลย
แล้วก็มาหาตำรวจที่โรงพักบอกให้จับเข้าคุกหน่อย
เนี่ยพอผมทำผิดผมสูบกัญชาเนี่ย
พันธมตรีพายุนินละอสารวัตรสืบสวนสพบังใหญ่
นอกจากจะมาปลอบใจอะไรต่างนานาให้กับตั้ม

คือเสพกัญชาเนี่ยตำรวจบอกว่าถ้าไม่พบของกลางในตัว
ก็ถือว่าผู้เสพคนนั้นคือผู้ป่วย
ก็ต้องส่งไปบำบัดรักษาไม่สามารถจับติดคุกได้

ก็ขอทราบชื่อทราบนามสกุลทราบที่อยู่เบอร์โทร
แล้วตำรวจก็ประสานยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟูเรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวจากหายเรียบร้อย
ปลอดจากสารเสพติดอะไรกัญชงกัญชาในตัว

แต่เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องและไม่ตรงจุดนะคะ

ไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่ได้ คือก่อนอื่นเนี่ยพอตั้มกลับไปบ้านเนี่ย ไม่ได้นะ

ไปหาเมียซะไปคุยกับพ่อตาแม่ยายด้วย

ถูกต้องนะและที่สำคัญก็คืออย่าไปช่วยเพื่อนทาสีจนดึกจนดื่นอีก
เดี๋ยวมันจะเจอปัญหาเหมือนเดิมอีก